เรื่องราวที่ทำให้เรามีรอยยิ้มเล็กในสถานการณ์วิกฤตแบบนี้คุณผู้ชม
ไปส่องเจอมาในโลกโซเชียลก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
แล้วระบุข้อความบอกว่าตุ๊กคิตตี้คิตตี้ทั้งคัน
รวมทั้งพี่คนขับก็ใส่เสื้อสีชมพูคิตตี้
แล้วคุณเห็นไหมด้านหลังเขาติดป้ายอะไรไว้
ด้านหลังเนี่ยค่ะหลังรถเขาจะมีป้ายข้อความเขียนเอาไว้ว่า
บริการขับรถรับส่งฟรีหมอพยาบาลโรงพยาบาลตากศิลป์ทุกท่าน
ขอเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไป

คือพี่เขาเนี่ยค่ะขับรถอยู่แถวโรงพยาบาลตากศิลป์
แล้วก็แถวไอคอนสยามอะค่ะ
คือต้องบอกว่าเขารับส่งพี่หมอพยาบาลโรงพยาบาลตากศิลป์ฟรี
ให้เดินทางไปโรงพยาบาลได้เนี่ยแล้วก็มีคอมเมนต์เยอะมากเลย
มีการติดแฮชแท็กตุ๊กน้ำใจงามแล้วก็ขอชื่นชมนะคะ
ขอให้พี่มีลูกค้าใช้บริการเยอะและห่างไกลจากโควิดนะคะ
ชาวเน็ตก็เลยมีการแชร์ภาพนี้ค่ะ
พร้อมทั้งคอมเมนต์ชื่นชมเจ้าของรถตุ๊กคันนี้บอกว่า
โอ้โหถึงแม้ว่าพี่จะอยู่ในโหมดคิตตี้
แต่หัวใจพี่สุดยอดจริง

น่ารักมากเลยนะคะทีมงานของเราก็เลยอยากจะบอกเล่าเรื่องราวดี
มุมที่ทำให้เรามีรอยยิ้มเล็กในสถานการณ์วิกฤตแบบนี้

ให้กับใครหลายคนที่รู้สึกท้อแท้อยู่ในตอนนี้
ให้มีกำลังใจแล้วสู้กันต่อไป
เราจะต้องผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ
โดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์
ให้กำลังใจเขาเยอะครับเขาทำงานอย่างหนักจริง

เราเองก็ร่วมด้วยช่วยกันใครแบ่งปันอะไร
แบบพี่ตุ๊กท่านนี้ได้ก็ทำกันนะคะ